เอาละครับพี่โทษนะครับโทษนะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ถอยถอยนะคะถอยนะคะ ถอยนะ